มาดูเรื่องของการเกี่ยวข้าวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
ช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่เกษตรกรเนี่ย
เขากำลังอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวนวดข้าวนะคะ

ก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีการสืบสารที่แตกต่างกันออกไป
วันนี้เดี๋ยวพาไปชมอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่ชาวบ้าน
เขาร่วมกันสืบสารประเพณีการเกี่ยวข้าวค่ะ
นี่คุณผู้ชมเป็นสีสันเล็กน้อยในกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว
แล้วก็การนวดข้าวในนาแปลงใหญ่

ตำบลสะบัวอำเภอปฐุมรัฐจังหวัด

โดยนายวันและนางสิมลาชัยพิมพ์นะคะ
ชาวบ้านสะบัวเขาได้ยกที่นาแปลงนี้

เริ่มตั้งแต่การลงแขกดำนาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

ก็มีการลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วก็นวดข้าว
โดยมีนายชายันสิริมาตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
พร้อมด้วยพลตรีปฏิกรเอี่ยมละอผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่
ยี่สิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมท่ามกลางความสนุกสนานนะคะ
เป็นการสะท้อนภาพของวิถีชุมชนชาวนาแบบดั้งเดิม
ให้กับคนรุ่นใหม่ได้เห็นกัน
ทั้งยังเป็นการส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วย
นี่ค่ะท่านพลตรีปฏิกรนะคะก็จะทำการนวดข้าวค่ะ

ง่ายนะ ใช่มัน อาจจะไม่ถนัด
ส่วนผลผลิตข้าวทั้งหมดที่ได้มาทางอบต.สะบัวก็จะนำไปสมทบกับกองทุนข้าวเปลือกของทางอำเภอค่ะ
เพื่อส่งมอบให้กับคนยากไร้ต่อไป
ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ชาวชุมชน
มลาบรีห้วยลู่หรือว่าชนเผ่าตองเหลืองนะครับ
บ้านสองแควร์ก็ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวในแปลงนาอินซีนะ
เพื่อเก็บไว้บริโภคครับโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ตำรวจตระเวนชายแดนและผู้แทนจากกรมป่าไม้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยครับ
โดยนาข้าวอินทรีย์ของชาวชุมชนมลาบรีห้วยลู่ก็มีการลงแขกเกี่ยวข้าวอย่างต่อเนื่องมานาน ห้า ปีแล้วนะ
เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงาน
อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชน
และสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชน
โดยมีผลผลิตเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี
ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ข้าวกว่า เก้าพัน กิโลกรัม
ว่าปีนี้จะได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
สามัคคีแข่งขันกันจริงเลยนะครับ

ครับแม่และที่สำคัญเป็นแปลงนาข้าวอินซีด้วย

นี่ช่วงนี้นะเขารณรงค์เรื่องของการปลูกผักปลอนสารพิษ

การทำไร่ทำสวนต่างก็ปลอดสารพิษ
จะได้กินแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ